กรณีที่ผู้โดยสารที่สนามบินดอนเมืองถูกทางเลื่อนดูดเข้าไป
เป็นอุบัติเหตุที่ เกิดขึ้นในสนามบินดอนเมืองนะคะ
ท่าอากาศยานดอนเมืองได้ออกมาแถลงข่าวชี้
แล้วนะคะแล้วยืนยันว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลและเยียวยาผู้โดยสารอย่างเต็มที่
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงปลายทางเดินเลื่อน
ระหว่างทางเดินอาคารเทียบเครื่องบินอาคารผู้โดยสารในประเทศค่ะ

มันดูดขาของผู้โดยสารหญิงท่านนี้ซึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี
จนทำให้ขาซ้ายขาดตั้งแต่เหนือหัวเข่า
ซึ่งกำลังเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองกลับบ้านที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ล่าสุดทางนายการันธนกุลจีรพัฒน์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองแถลงข่าวชี้แจงนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
ทีมแพทย์ของการท่าก็เข้าไปดูแลนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะ
แล้วก็ ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ตามคำร้องขอของผู้บาดเจ็บเรียบร้อยแล้ว
สำหรับทางเดินเลื่อนทั้ง ยี่สิบ ตัวภายในสนามบินรวมถึงตัวที่เกิดปัญหาเนี่ยนะคะ
จัดซื้อจากบริษัทญี่ปุ่นแล้วก็ใช้งานมานาน ยี่สิบเจ็ด ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ก็บำรุงรักษาตามวงรอบทั้งรายเดือนรายสามเดือนรายปี
บริษัทผู้ผลิตยืนยันว่าสามารถใช้งานได้ถ้าหากซ่อมบำรุงและเปลี่ยนอะไหล่ตามระยะเวลาค่ะ
ส่วนสาเหตุที่เซ็นเซอร์ทางเลื่อนไม่ตัดการทำงานเมื่อขาของผู้โดยสารเข้าไปขัด
ขณะที่มันเข้าไปถึงระดับเหนือเข่าแล้วมันก็ยังไม่ตัด
สาเหตุสันนิษฐานว่า ทั้งทางเลื่อนนะเป็นรุ่นเก่าทำให้เซ็นเซอร์ตัดการทำงานช้ากว่าเครื่องรุ่นใหม่
แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ไปพบหลุมขนาดค่อนข้างใหญ่ตรงปลายทางเลื่อน
ซึ่งทำให้เซ็นเซอร์ตัดการทำงานได้ช้า เพราะว่ามันทำให้สายพานไม่หนืดมันก็เลยตัดช้านะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นได้จากล้อกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารคนก่อนหน้านี้ที่ไปกระแทกจนทำให้เกิดหลุมหรือไม่
หรือว่าเกิดจากล้อกระเป๋าของผู้บาดเจ็บเองที่เข้าไปขัดตอนที่เกิดเหตุนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะคะเพราะว่าพบว่าล้อกระเป๋าลากหนึ่งคู่ของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ถ้าเราดูจากเขาบอกดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่ามันหลุดเข้าไปติดด้านล่างในลักษณะถูกเฉือนด้วยนะคะ
แต่จุดนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัดเพราะว่ากล้องเห็นได้ในระยะไกลกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องอยู่นะคะ
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ เส้นของทางเลื่อนไม่ได้หักหรือชำรุดนะคะ
หวีเขาเรียกว่าหวีหวีไม่ได้หักหรือชำรุด ทางการท่าก็ต้องเร่งหาสาเหตุที่ชัดเจนก่อน เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นกับผู้โดยสาร แต่ว่าตอนนี้ปิดการใช้ทางเลื่อนตรงนี้เป็นการชั่วคราวนะคะ
เร่งนำทีมและผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจหาสาเหตุเพื่อให้ได้คำตอบให้เร็วที่สุดค่ะ
ถามว่าทำไมเรายังใช้อยู่ไม่เปลี่ยนได้คุยกับทางทางญี่ปุ่นแล้วนะครับ
เขาก็ยังยืนยันว่าตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้ถ้าบำรุงรักษาถึงถึงรอบของมันนะครับ
ตามระยะของมัน ซี ซี ที วี เนี่ยมันจะเป็นภาพค่อนข้างระยะไกลนะครับ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวขอดูรายละเอียดในกล้อง ซี ซี ที วี สืบสวนกันอีกนิดนึงก่อนว่ามันเกิดอย่างที่ทางนักข่าวถามหรือเปล่า นะครับว่ามันมีการสะดุดหรืออะไรยังไงนะครับ
จนเกิดเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้น อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอความชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ให้นักข่าวทราบอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเกิดความผิดพลาดและเกิดความสับสนและความไม่เชื่อมั่นในการใช้บริการในสนามบินอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมขอ ขอหาสาเหตุจริงๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะตอบนักข่าวอีกครั้งหนึ่ง

คุยกับญาติและผู้บาดเจ็บอีกครั้งแต่ก็ยืนยันจะดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ เราก็ดูแลผู้ป่วยกับทางญาติเนี่ยเต็มที่เลยครับในการนำตัวส่งแล้วก็ประสานค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวนะครับรักษาพยาบาลให้ไม่ว่าแม้ว่ากระทั่งจัดผู้ผู้ประสานงานใกล้ชิดตลอดเวลานะครับในเรื่องในเรื่องของการดูแลเนี่ยเดี๋ยวเรา
ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะให้ได้มากที่สุดเท่าไหร่นะครับหมายหมายถึงว่าจะดูแลกันในในลักษณะไหนเท่า
ยังไงระยะยาวเท่าไหร่หรือจะเป็น เงินหรือจะเป็นอะไร
แล้วแต่ทางญาติเขาจะเรียกร้องกลับมานะครับ